ไปดูการรักษาด้วยไฟ

จริงมันมีนะวิธีการรักษาด้วยความร้อนหรือไฟอะไรอย่างนี้
แต่เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มเข้าไปด้วยเรื่องของความเชื่อครับ
นี่เลยเหยียบไฟอย่างนี้เลย

นี่เขาบอกว่าเป็นพิธีเหยาวแต่ไม่ใช่เหยาวธรรมดา

เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยที่เชื่อว่ามันเกิดจากสิ่งที่ไม่ดีไง

เนี่ยฮะที่นี่นะฮะคือบ้านหนองแวงศรีตำบลสามขาอำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสิน
ตอนที่ทำพิธีไปต้องมีคนเป่าแคนด้วย
พิธีนี้จะมีการแต่งกายแบบการเหยาวนะแล้วก็เรียกขวัญด้วย
หมอยาวฮะจะเริ่มอิทธิฤทธิ์ในการปราบผีวิญญาณร้ายที่เข้ามาสิงร่างกายของคนป่วย
นี่เหยาเหยียบไฟก็จะต้องเหยียบไฟแบบนี้
แล้วหมอยาวก็จะร้องรำทำเพลงไปพร้อมกับเสียงแคนอย่างที่เห็นในภาพนั่นแหละฮะ
พอเหยียบเสร็จนะก็จะมาเหยียบตามร่างกายของผู้ป่วยเจ็บตรงไหนเหยียบตรงนั้น
แล้วจะหายเขาว่างั้นนะคือวิญญาณที่หลบซ่อนอยู่ที่มาทำให้ร่างกายป่วย จะอยู่ไม่ได้
จะร้อนแล้วก็ออกไปออกไปออกไป เขาบอกว่าจะทำแบบนี้วนไปสามรอบครับ
หมอยาวนะเขาก็จะใช้ง้าวหรือดาบตัดได้ให้ขาดออกจากกันเป็นสองท่อน
แล้วก็นำด้ายที่ตัดไปผูกแขนผูกคอผู้ป่วยเอาไว้ผูกคอ

ให้ดูแล้วไม่ใช่ว่าเออป่วยแล้วไปทำเอง

มันก็เป็นความเชื่อของเขาแหละว่าการรักษามันมีหลากหลายรูปแบบ
แผนไทยแผนจีนแผนโบราณอะไรก็ว่ากัน

ค่ะเป็นเรื่องของการรักษาผสมผสานกับความเชื่อด้วยนะคะ